คุณผู้ชมฮะตามกันต่อเหตุการณ์ที่มีคนร้องเรียนว่าถูกมาเฟียรถตู้นะฮะ
ที่ท่ารถตู้รังสิตรุมทำร้ายนะฮะ
เหตุการณ์นี้มันมีประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของตำรวจในพื้นที่ด้วย
วันนี้ตำรวจในพื้นที่ก็ออกมาชี้แจง
ส่วนคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมาเฟียก็ออกมาชี้แจงสื่อเหมือนกัน
ให้คุณผู้ชมย้อนดูคลิปสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะ

มาเฟียรถตู้รังสิตกระทืบนายท่าอ่วมเนี่ยฮะ

ท่ารถตู้รังสิตจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ในคลิปจะเห็นชายสามคนกำลังรุมทำร้ายชายคู่กรณี
โอ้โหแถวนั้นฝุ่นตลบไปทั่วเลยนะฮะ
ก่อนจะมีบรรดาเพื่อนเข้าไปช่วยห้าม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ผู้เสียหายส่งเรื่องร้องเรียนไปยังเพจสายไหมต้องรอด
เพื่อขอความช่วยเหลือและนำคลิปนี้ไปเผยแพร่นะครับ
วันนี้เราส่งคุณชิวภูริพัฒน์ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ไปพบกับนางสาวเอนามสมมุตินะครับ
ซึ่งเป็นแฟนสาวของนายบีผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเธอให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าหลังเกิดเรื่อง
ทำให้เธอเองและแฟนที่ทำงานมากว่าสิบปี
ต้องลาออกจากงานเพราะเกรงกลัวอิทธิพลของกลุ่มคู่กรณีนะครับ
จากจุดเริ่มต้นมาจากปัญหาส่วนตัวภายในวิน
ที่ก่อนหน้านี้เจ้าของวินรถตู้ได้มอบหมายให้เขาไปแจ้งกับนายเบิ้ม
นี่นายเบิ้มจำชื่อคนนี้ไว้นะฮะไปแจ้งให้นายเบิ้มออก
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นายเบิ้มไม่พอใจครับ
คิดว่าทางด้านสองสามีภรรยาไปใส่ร้ายเขา ค่ะ
แต่ว่านายเบิ้มไปเรียกพวกมาทำร้าย
และในวันที่เก้าสิงหาคมนะครับนายเบิ้มก็ยังข่มขู่อีก
ว่าจะเอาใครมาก็ได้หรือจะเอาตัวตัวกูก็ได้
เดี๋ยวเรียกพ่อกูมานี่ทำร้ายไปเมื่อวันที่
แปด พอวันที่เก้ายังมาข่มขู่เพิ่ม ค่ะ
ที่ผ่านมานายเบิ้มยังพยายามที่จะเอารถตู้ผี
มาวิ่งรับผู้โดยสารในช่วงเทศกาลด้วยนะครับ
แต่หากตัวเองเรียกรถตู้
เครือข่ายของตัวสามีภรรยามาวิ่ง
มีปัญหาทันทีนายเบิ้มจะไม่ยอมทันที
โดยสิ่งหนึ่งที่ผู้เสียหายพาดพิงถึง
ว่าสิ่งที่ทำให้นายเบิ้มเขากล้า

เพราะเป็นลูกน้องของป่าดาคุณ
ป๋าดาผู้กว้างขวางในวงการวินรถตู้นะฮะ

เช้าวันที่เก้าเนี่ยเจ้าของที่เป็นเจ้าของรถร่วม
ที่เป็นเขาก็เรียกเราไปคุยเรื่องการทำงาน
ว่าจะทำงานแบบไหนกันดีให้ไม่ทะเลาะกัน
แต่ว่าทีนี้คนของเขาก็ยังมาหาเรื่อง
มึงจะเอาใครก็ได้มึงจะเอาใครมาก็ได้
หรือมึงจะตัวตัวก็ได้มึงจิ้มเลย

มึนเมาแต่เราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไปกระทืบเขาเนี่ยค่ะ

เธอก็เล่าให้ฟังนะฮะสาเหตุที่ทำให้สามี

ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่ท่ารถตู้รังสิต

เป็นจุดขายตั๋วของรถตู้หลายวิน
มันมีหลายวินมีจำนวนมากนะฮะ

ได้เจอตัวของนายเบิ้มคู่กรณีครับ
พร้อมกับเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ย
นายบีได้ขับรถตู้มาจอด

แล้วก็พูดว่ามองหน้ามีอะไรหรือเปล่า
มีอะไรบอกได้นะจะได้ทีเดียวเลย
นี่นายบีพูดนะนี่เบิ้มอ้างไว้แบบนี้
ซึ่งตอนนั้นนายบีมีอาการมึนเมาด้วยนะครับ
จากนั้นตัวนายเบิ้มเองและนายบีก็ชกต่อยกัน
ระหว่างนี้เพื่อนของเขาเห็นเลยมาห้าม
แล้วก็เกิดการชุลมุนตามเห็นในคลิปนี่แหละครับ
ส่วนที่อ้างว่าเจ้าของวินไล่ตัวเขาออกนั้น
ส่วนตัวยังงงบอกว่าจะให้ออกเพราะอะไร

ซึ่งเจ้าของวินก็บอกว่าไม่ได้ไล่ออก
พร้อมกับยังให้ทำงานต่อด้วย
ตัวนายเบิ้มเองคิดว่าไอ้สิ่งที่เขาเจอแบบนี้

เพราะตัวนายบีอยากที่จะเป็นหัวหน้าวินเองหรือเปล่า
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเอารถตู้ผีมาวิ่งนั้น

ผมนะยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับ

รถตู้ก็สามารถจัดการกับผู้โดยสาร

ไม่ต้องเอาวินไม่ต้องเอาวินผีมาเลย

ตัวผมเป็นลูกน้องของป่าดา
ก็ไม่เป็นความจริงเช่นกันนะฮะ
เขาไม่ได้ไล่ผมออกเขาให้ผมทำงาน
ต่อ ครับ อืม แต่คนที่ออกอะก็คือตัวเขา
ตัวเขานั่นแหละที่เขาให้ออก
ครับ เขาอยู่นี่เขาคุมใครได้ไหมเขาอะไรใครได้ไหม
เขาก็ไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครพี่

แต่วันนั้นวันที่เกิดเหตุเขากินเหล้าด้วย
แล้วเขาอาจจะมีแอลกอฮอล

เพราะว่าบกศเขาไม่ได้เข้าอยู่แล้ว

ส่วนตัวผมผมไม่ได้เป็นลูกน้องเขา
ผมแค่ไปช่วยแม่ของพี่ผมมาทำงาน

เขาไม่ใช่มาเฟียอะไรไม่มีตู้ผีอะไรมานะฮะ

จริงหลังเกิดเหตุการณ์ที่เป็นในคลิปเนี่ย
นายบีเองก็ยังมาไหว้ขอโทษเขาอยู่เลยนะคุณนะ
แล้วก็มาไหว้ขอโทษต่อหน้าเจ้าของวินรถตู้ด้วยนะฮะ
ทำให้ตอนนี้ตัวเขาเองก็งงเหมือนกัน

แต่ทำไมถึงมีการมาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
จนกลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีกนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็ต้องไปคุยกับกรรมการผู้จัดการ
ใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดนะฮะดรสัญลักษณ์ปันวัฒนลิขิตนะครับ
ซึ่งลงพื้นที่ในการตรวจสอบวินรถตู้

พร้อมออกมาเปิดเผยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะฮะ

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของวินรถตู้เลย

ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดนะครับ
โดยจะเรียกผู้เสียหายคือฝั่งนายบี

ภูมิกับการสพประตูน้ำจุลาลงกร

ว่าการทำงานของตำรวจก็ไม่ได้ล่าช้า

ซึ่งขณะนี้รอผลการตรวจร่างกาย
ของนายบีผู้เสียหายจากทางโรงพยาบาล

ก็คือนายบีกับนายเบิ้มมาสอบสวน

ยืนยันครับจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

ลือกันออกไปนะฮะว่าตำรวจพูด

ใช่ผู้เสียหายบอกกับนักข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
บอกตำรวจบอกว่าอยู่นิ่งอย่าไปยุ่งกับเขา

คือทางด้านผู้กำกับการนะบอกแบบนี้
บอกว่าไม่มีตำรวจพูด

และอย่างเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างนายเบิ้มนายบีเนี่ย
มันเป็นเพียงการทะเลาะกันภายในวินเดียวกันเท่านั้น
เป็นเรื่องส่วนตัวไม่มีมาเฟียรถตู้

แต่เรื่องนี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะฮะ
ตกลงไม่มีนะคะมาเฟียรถตู้นะคะ